คุณผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ยหลายคนก็รักษาระยะห่างทางสังคม
รวมไปถึงนี่เลยคู่จิ้นที่ตอนนี้กลายเป็นคู่จริงไปแล้ว
ณเดชน์ยายาต่างคนต่างอยู่บ้านใช่ไหม
แต่คุณผู้ชมค่ะถึงแม้ว่าตัวจะอยู่บ้านเนี่ย
เขาก็ยังมีโมเมนต์หวานให้แฟนได้ฟินจิกหมอนกันเช่นเคยค่ะ
คือความหวานของคู่นี้นะบอกเลยว่าไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลย
ผลัดกันแจกความฟินผ่านโซเชียลให้แฟนได้ฟินจิกหมอน
ล่าสุดค่ะยายาเรียกมดมาตอมอินสตาแกรม
เมื่อเธอลงภาพฟิล์มรูปตัวเองที่เป็นฝีมือการถ่ายของณเดชน์
ซึ่งก็คือพี่แบร์ของเขานี่แหละก็มาคอมเมนต์ยายานะคะ
สาดความหวานกลับไปว่าคิดถึงค่ะ
ถึงแม้ว่าจะรักษาระยะห่างทางสังคมแต่ว่าเรื่องของความหวานเนี่ยไม่ได้น้อยลงเลยนะคุณเนาะ